วันนี้จะพาไปดูบริการของการใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ
วันนี้เป็นวันทำงานวันแรก
มีประชาชนไปใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
เดินทางจากบางใหญ่เข้ามาทำงานในเมือง

แต่ว่าระบบการเชื่อมต่อยังไม่สะดวก
ค่าโดยสารก็แพงจนเกินไปครับ
ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีจำนวนมาก
พึ่งพาระบบการขนส่งมวลชนแขนงใหม่ครับ

โดยรวมวันนี้ใช้เวลาราว ห้าสิบ นาที
เริ่มต้นตั้งแต่ขบวนแรก
กระทั่งถึงปลายสถานี
ก็คือที่เตาปูนนะครับส่วนการเดินทางจากเตาปูนไปยัง
นีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีบางซื่อด้วยรถปรับอากาศฟรีนั้นจากขสมกมีผู้โดยสารเต็มคันครับ

ก็เดินทางถึงเพราะว่าการจราจรนั้น

รวมรอรถแล้วจากสถานีครองบางไผ่

ชั่วโมงถึง๑ชั่วโมง๒๐นาที

ประมาณหนึ่งนะครับในของชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ

ประหยัดเวลามากขึ้นแต่ก็เห็นว่า

จากต้นทางบางใหญ่ถึงบางซื่อเนี่ยสี่สิบสอง บาท หากจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินจากบางซื่อไปถึงจุดหมายปลายทางอื่นๆ หากใช้บัตรโดยสารแบบเติมเงินหรือว่า เอ็ม อาร์ ที
เพื่อใช้งานสามารถเปลี่ยนระบบได้ฟรีไปจนถึงสิ้นปีนี้ครับ